เอ้าพาไปที่อีกที่หนึ่งหน้าหนาวแบบนี้
ผมเลยบอกเลยว่าจังหวัดนี้ไม่เคยหวั่นไหว

ก็ประจวบทีละขัน

ไปที่ประจวบไปทานสละเป๋า
โอ้โหขาวกลมอวบน่ากินน่าทานมากเลย

ถูกต้องเพราะสาระเป๋าอุ่นแล้วโหยหายหนาวเลยทีเดียว
และเป็นสาระเป๋าเจ้าประจำที่ขายแบบเป็นตำนานเลยทีเดียว

นี่ครับเปิดหม้อมาก็อุ่นแล้วฮะ
โหนี่คลายหนาวได้จริงนะคุณ
นี่ไม่ได้มีแต่ขาวกลมอวบ
แต่ว่ามีสีเหลือง

เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังมันมีความพิเศษคุณผู้ชมครับ
สาระเป๋าของคนนี้ฮะนางสาวซุยกิมแซ่โง่

นางสาวซุ้ยกิมแซ่โง

เอาล่ะแต่ว่าถ้าไปแถวนั้นแล้วคุณบอกว่าจะไปหานางสาวซุยกิม

ต้องบอกว่าไปหายายมุ้ย

ยายม่วยสละเป๋าเตาถ่าน
อันนี้รู้จักกันดีที่จังหวัดประจวบคิริขันเลยครับ
เธอขายนะครับอยู่ที่บริเวณหน้าตรอกถ่านเขตเทศบาลเมืองหัวหิน
จังหวัดประจวบคีริขันธ์แต่ละวันในช่วงเย็นนะบอกเลยว่าจะมีประชาชนมายืนรอคิวเพื่อซื้อซาลาเปาของยายม่วยเยอะมากเนี่ยแบบเนี้ย
เปิดปุ๊บโอ้โหควันขมงชงเฉงแล้วหยิบใส่หยิบใส่ขายกันเป็นมือระวิงเลยทีเดียว
เราก็ไปพูดคุยกับยายม่วย ยายม่วยก็เล่าให้เราฟังว่าอ้อยหลานเอ้ย ยายขายมันโถกับซาลาเปามาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นแล้ว
จริงหรือเปล่า แล้วก็อบพยพมาจากเมืองจีนนั่นก็คือตั้งแต่เมื่อร้อยปีพันปีที่แล้วอพยพมายังไง
อันนั้นด้วยเสื่อผืนหมอนใบ ก็ยังมีแต่เสื่อแล้วก็ผืนหมอนใบอยู่เก็บเอาไว้ไง โอ้โหแล้วตอนนี้
แต่ก็มีบ้านมีที่ดินเพิ่มเติมมาเพราะว่าธุรกิจในการขายสาระเป๋ากับมันโถของยายม่วยได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ
ตั้งแต่ย้ายมาที่นี่บอกเลยนะประชาชนนักท่องเที่ยวเขาชอบมาซื้อไปทานกันอย่างมากเพราะรสชาติดีแล้วก็เป็นรสชาติที่ดั้งเดิม
เป็นสูตรจากอากงอาม่าที่อพยพมาจากเมืองจีนอะคิดดูแล้วกันแต่ก่อนขายลูกเท่าไหร่รู้ไหม ห้าบาท เดี๋ยวนี้ห้าบาทขายไม่ได้แล้วครับ
ก็ต้องเพิ่มเติมขึ้นมาใช่ไหมเป็นลูกละ๒๐บาทครับน้องใบลูกใหญ่มากแล้วที่เห็นอยู่เนี่ยมันมีไส้อะไรบ้างผมไล่เลียงแบบนี้ละกันกับสละเป๋าของสูตรแต้จิ๋ว
นี้มันโถเขาทำกันหลายกลิ่นหลายรูปแบบนะครับผมเคยทานที่เป็นมันม่วงอันนี้ก็อร่อยแล้วก็หอมมากเอ้าแต่ละวันทำยังไง
ยายม่วยบอกว่าต้องตื่นแต่เช้ามืดนะเพื่อมานวดแป้งด้วยมือ
เฉลี่ยนะครับทำขายวันหนึ่งเนี่ย สามถึงสี่ร้อย ลูก

ใช่ ทำด้วยมือหมดไม่ต้องใช้พวกอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องเครื่อง
จากอะไรยังไงนวดด้วยมือนี่แหละเป็นสูตรดั้งเดิม
ก็เลยทำให้สาระเป๋าและหมั่นโถที่นี่นะน้องใบตอง
ลูกใหญ่เนื้อนุ่มฟูแล้วก็ใช้เตาถ่านนึ่งทั้งหมด
ทำไมต้องใช้เตาถ่าน มันได้กลิ่นได้กลิ่นของเตาถ่าน
แล้วมันมีรสสัมผัสที่แตกต่างจากการนึ่งแบบ ทันสมัยทั่วไป
บอกว่าความร้อนมันจะระอุกว่าการใช้เตาแก๊สนะนั่นไง
นี่แหละคือเคล็ดลับความอร่อยสาระเป๋าของคุณยายเขานะครับ
แล้วถ้าจะไปทาน ช่วงไหนดีไปตั้งแต่ห้าโมงเย็นเลย อืม
อย่าให้เลยนั้นคือถ้าไปสักหกโมงหรือทุ่มหนึ่ง
เฮ้ยหมดไม่รู้เรื่องด้วยนะ ขายหมดเร็วใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่นะยายม่วยบอกว่าเปิดขายห้าโมงเย็นเนี่ย
ใช้เวลาสักประมาณสองชั่วโมงหมดแล้ว
หมดแล้วขายไวมากเลยถ้าผ่านไปผ่านมาจะไปเที่ยวหัวหิน
อย่าลืมถามหายายม่วยสาระเป๋าเตาถ่าน
เออ ไปที่หัวหินนะคุณผู้ชมนะ ถ้าไม่ได้กินซาลาเปาหมั่นโถของยายม่วยซาลาเปาเตาถ่าน

ใช่แล้วน่าทานมากคือจริงก็เป็นเมนูคลายหนาวได้เลยนะ
เพราะว่าบางทีตอนหนาวทานสาระเป๋าอุ่นมันช่วยทำให้คลายหนาวแล้วมันรู้สึกดีมาก
เปิดมานี่ควันขโมงกลิ่นนี่หอมฉุยเลย
ใช่แล้วจริงเมนูสาระเป๋าเนี่ยทานกับอะไรก็ได้เป็นอาหารเช้าก็ได้
เป็นอาหารว่างคือทานได้ตลอดเวลาคุณไม่ใช่ว่าสาระเป๋าจะต้องทานแค่ตอนเช้า

ตอนเย็นก็ทานสาระเป๋ากันได้เหมือนกันนะคะคลายหนาวได้ด้วย
จริงก็มีวิธีคลายหนาวในแบบฉบับของคุณผู้ชมที่ส่งมาบอกเรากันเยอะ

ปิดแอร์ หนาวก็ปิดแอร์แต่อยากได้คนดูแล อย่าปิดใจนะจ๊ะ ต้องเปิดใจ ต้อง